มาดูกันต่อเหตุการณ์นี้น่าตกใจมากเรื่องของความขัดแย้งของเพื่อนบ้านอยู่บ้านตรงข้ามกัน อาจจะมีเรื่องกันมาก่อนหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่ากรณีครั้งนี้เขาอ้างว่ามันเกิดจากการที่มีการเอาไปราวตากผ้าไปขวางอยู่ตรงหน้าบ้าน แล้วเหมือนกับทำให้เขาขับรถเข้าออกบ้านลำบาก อ๋อ ใช่ อืม อะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูดูคลิปกันละกันว่า ไอ้ราวตากผ้ามันมันขวางอยู่ตรงไหนแล้ว เหตุการณ์เป็นยังไง อืม แล้ว

อันนี้คือขวางไม่ ให้รถของ เพื่อนบ้านเข้าออก อืม อืม คือเหมือนกับ เข้าออกลำบากอย่างนี้ทีนี้ก็จะเห็นรถคันก่อเหตุคันนี้แหละ
ก่อนหน้านั้นก็เหมือนน่าจะมีการถกเถียงกันด้วยนะคะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกเอาไว้เป็นรถเก๋งยี่ห้อ
ก่อนที่เขาจะหักพวงมาลัยแล้วขับพุ่งชนชายเสื้อขาวที่กำลังยืนเก็บกวาดขยะอยู่หน้าบ้านเนี่ยกำลังก้มอยู่เลยเนี่ยนะคะ
ลากร่างไปไกลถึงกว่า ห้า เมตร แล้วก็ขับรถหนีไปพร้อมกับเด็กสองคน และตายายของเด็กอีกสองคน
ซึ่งทราบภายหลังว่าเป็นลูกและพ่อแม่ของนายจ้างของผู้ก่อเหตุนะคะ ส่วนชายเสื้อขาวเนี่ย
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยซึ่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าสมองบวมมีเลือดไหล
ที่ขามีบาดแผลชะกันฉีกขาดจนเห็นกระดูกแพทย์สันนิษฐานว่าศีรษะอาจจะถูกกระแทกอย่างแรง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ไปหมู่บ้านที่เกิดเหตุค่ะก็ไปพบพี่เขยของผู้เสียชีวิต
บอกว่าคนเสียชีวิตเนี่ยชื่อว่านายสุพรรณญาติบันทุงอายุห้าสิบห้าปี
เป็นนายช่างโยธากรมทางหลวงชนบท จากการสอบถามเพื่อนบ้านละแวกใกล้เคียงทราบว่า
นายภัยบูลสั่งสารผู้ก่อเหตุเนี่ย ก่อนเกิดเหตุมีการยืนพูดคุยกับนายสุพันธ์
คาดว่าเกี่ยวกับเรื่องราวตากผ้าที่ตากอยู่บริเวณหน้าบ้านอย่างที่เราได้ชี้ให้คุณผู้ชมได้ดูตอนแรก
แต่ก็ไม่มีใครได้ยินว่าตกลงแล้วทั้งสองทะเลาะกันหรือเปล่านะคะ ส่วนนางปานกมลรัศมีอายุ สี่สิบสี่ ปี
ภรรยาของผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังว่าเท่าที่ทราบเนี่ยผู้ก่อเหตุเป็นคนที่มีบุคลิกอารมณ์ฉุนเฉียว
แต่ไม่เคยมีปากเสียงกับสามีของเธอและยังเป็นคนที่รู้จักคุ้นหน้าคุ้นตากันดีมาก่อน
เนื่องจากเคยช่วยเหลือกันอันนี้อันนี้เป็นคนก่อเหตุค่ะ
แล้วช่วงปีใหม่ที่ผ่านมายังนำของไปสวัสดีปีใหม่กันอยู่เลยก็เลยยังไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริงนะคะ
ฟังเสียงของภรรยาผู้เสียชีวิตหน่อยค่ะ ตัวเองกำลังหุงข้าวแล้วก็ทำกับข้าวให้ให้กับผู้ตายกับลูก
เพื่อที่จะได้ทานตอนเช้า ก็ได้ยินเสียงว่ามันดังกึก
แต่ก็ไม่ก็ได้ยินเสียงรถนะคะเขาเร่งคันเร่ง เร่งแบบเร็วมาก
เราก็เออได้ยินดังกึกก็ไม่รู้เขาชนอะไร เสร็จแล้วมันก็ดังกึกกึกกึกกึกไปจนถึงลูกระนาดอะนะคะ
แล้วก็ ทางข้างบ้านเขาเห็นเขาก็เลยเรียกว่าให้ออกไปดูแฟนว่าว่าถูกรถชนนะคะ
เท่าที่อยู่บ้านนี้มา ก็เป็นปีที่แปด
แล้วอะนะคะก็อยู่กับข้างบ้านก็คุยกับลูกเขาภรรยาเขาดี
แล้วก็ พูดง่ายๆว่าตอนที่เขา ตกงานอะนะคะคุณแม่อยู่ด้วย
ก็ได้ให้ข้าวให้เขาทานเหมือนประมาณว่าแบ่งปันกันทานอะนะคะ
แต่เราก็ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ผิดใจกันอะไรกันอันนี้
บอกตามตรงด้วยด้วยว่าไม่ทราบจริงๆ เนี่ยคือทุกคนงงกันหมดเลยว่าไม่ทราบว่าทะเลาะอะไรกันเนี่ยนะคะ
อืม ล่าสุดเนี่ยก็พบรถคันที่ก่อเหตุเนี่ยไปจอดทิ้งเอาไว้อยู่ที่สนามฟุตบอล
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปประมาณสี่กิโลเมตรค่ะสภาพด้านหน้าอย่างที่เห็นเลย
กันชนพังเสียหายไฟหน้าขวาแตกยางล้อรถด้านซ้ายทั้งหน้าและหลังแตกทั้งสองล้อ
ตัวผู้ก่อเหตุนั่งรถจักรยานยนต์และหลบหนีไปแล้วส่วนผู้ที่อยู่ในรถขณะเกิดเหตุด้วยเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ได้เชิญตัวไปสอบปากคำที่สภ.พระนครศรีอยุธยาแล้วนะคะ